ที่จังหวัดชนบุรีค่ะลูกสาวคนนึงร้องไห้เสียใจบอก
ไม่คิดเลยพ่อต้องมาติดคุกในวัยเจ็ดสิบปี
เพราะถือมีดไปไล่แทงเพื่อนบ้านจนตาย
เหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นติดตามเรื่องนี้จากรายงานได้เลยค่ะ
ก็ไม่ได้พูดอะไรหนูก็ร้องไห้
พ่อก็แบบเห็นหนูก็ร้องไห้หนูก็ไม่กล้าพูดอะไร
คิดแต่ว่าคือพ่อเราแก่แล้วอะพี่
แต่ก็เข้าใจว่าเขาต้องรับกรรมที่เขาก่อ
ลูกสาวในเพียรอำพรอายุเจ็ดสิบปีมือมีดร่ำไห้
หลังผู้เป็นพ่อต้องตกเป็นผู้ต้องหา

รับทันทีที่เห็นพ่อตกอยู่ในคราบผู้ต้องหา
รู้สึกสงสารไม่คาดคิดว่าจุดจบ
ผู้เป็นพ่อต้องมาติดคุกในวัยเจ็ดสิบปี
ทั้งที่คืนวานนี้พ่อกับผู้ตายยังดื่มเหล้าด้วยกัน

ตอนเกิดเหตุเป็นช่วงเช้ามืดเธอยังหลับพักผ่อนอยู่
ตอนแรกพี่ชายมาบอกยังไม่เชื่อว่าพ่อจะทำร้ายเพื่อนจริง
พี่สาวมาบอกว่าพ่อไปก่อเหตุแทงเพื่อนเสียชีวิต

แต่เขาตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าทางนี้เสียชีวิต
ไปถึงก็ร้องไห้ค่ะ ไปถึงก็ร้องไห้สั่น แล้วก็เล่าให้พี่สาวฟัง

ใจด้วยแล้วก็ขอโทษขอโทษแทน
พ่อด้วย ไม่มีใครอยากให้เกิด

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมา
ในพื้นที่ชุมชนชายทะเลตำบลนาจอมเทียน

ตำรวจสพนาจอมเทียนเข้าตรวจสอบ
พบนายวัลลีแดงทัพอายุหกสิบหกปี
นั่งพิงกำแพงเสียชีวิตอยู่ในซอย
ถูกมีดแทงใต้ราวนมซ้ายตัดคั่วหัวใจ
โดยมีภรรยาของนายวัลลีที่อยู่ในอาการตกใจ

ส่วนมือมีดคือนายเพียรอำพรอายุเจ็ดสิบปี
ทำอาชีพก่อสร้างหลังก่อเหตุได้หลบหนีไป
ก่อนถูกตำรวจรวบตัวไว้ได้
นางคำกองฉิมพาลีอายุหกสิบปี
ภรรยาของผู้ตายเล่าว่ากลางดึกทั้งคู่ยังดื่มเหล้ากันพอรุ่งเช้ามาเจอสภาพสามีถูกแทงวิ่งหนีตายมาหาก่อนจะทรุดลงนั่งพิงกำแพงเสียชีวิตที่ผ่านมาเคยเตือน

ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้น ปกติเขาก็ต่างคนต่างกินนั่นแหละฮะมึงกักกูกักก็นั่ง ไม่ สมมติ ก็จะกินบ้านเราเขาก็จะกินบ้าน เขาก็ จะเดินไปเดินมาเนาะ ป้าก็ไปขายของปกตินะ เออทีนี้ป้าก็เคยห้ามอยู่ว่าอย่าไปกินกับเขาหลายเขา กินแล้วเขาหูจะกินแต่ กินบ้านเขา กินบ้านพี่อ๋อ ครับครับ อืม
ตำรวจสพนาจอมเทียนสอบสวนนายเพียรผู้ต้องหา
อ้างว่าขณะเกิดเหตุมีการโต้เถียงกัน
และเคยมีเรื่องท้าทายกันมาก่อนในวงเล่า

ก่อนจะคว้ามีดทำครัวปลายแหลมยาวสามสิบเซนติเมตร

เมืองต้นถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ก่อนส่งตัวฝากค้างต่อสารในวันพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน